ก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าจ๋อตัวหนึ่งความหิวมันครอบเงาครอบงำ
ทำให้ด้านมืดเนี่ยมันครอบงำสุดท้ายแล้วนักท่องเที่ยว
เอาอาหารให้มันให้มันให้เพื่อนมันให้ญาติมัน
ไปไปมามาอยู่ดีพอด้านมืดครอบงำฮะ

พี่เขากำลังเอาน้ำแดงถุงให้มันแทะให้มันดูดฟืด
ตัวนี้ลูกศรชี้มันก็ดูดดิปกตินี่แล้วยังไงต่อ
มันทำหล่นมือมันทำหลุดมือแล้วมันไปโกรธว่าทำไมฉันทำหลุดมือ
มันพุ่งใส่หน้านักท่องเที่ยวเลยฮะ ไอ้เพื่อนมันขึ้นมาโดนตัวมันแล้วมันหล่น
กหลังนิดเดียวแล้วมือเผลอไปเลยมือเบาเลยตกไปที่พื้น
คราวนี้มันหันมาโกรธนักท่องเที่ยวนี่คือความหิวครอบงำ
ทำให้นักท่องเที่ยวแต่จริงพี่เหมือนเป็นทหารหรือเป็นตำรวจอะ
ผมสั้นเกลียนแบบนี้นี่ขนาดระดับทหารตำรวจนะ
เจอแบบนี้พังงะถอยหลังไปเคราะห์ดีเคราะห์ดีคือระหว่างที่พี่พังงะถอยหลังรถมันไม่มา
หากพังงะถอยหลังไกลไปกว่านี้รับรองว่าพี่อาจจะขาเป๋แขนหัก
อาจจะเจอแบบนั้นก็ได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของศาลพระการ หรือพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรี
ที่นี่ลิงเขามีชื่อเสียงด้านความหิวโหยเหลือเกิน
คือถ้าเป็นโต๊ะจีนลิงเฮ้ยเพิ่งผ่านโต๊ะจีนลิงมาไม่ใช่เหรอ
ใช่กินอิ่มแล้ว ก็มันไม่อิ่มอะพี่ต้น
รอบนี้มันคนละงวดกันจะไปนับรวมไม่ได้พี่ต้นพี่เบิร์ต
ดังนั้นอันนี้ให้ถือว่านับหนึ่งใหม่แล้วของตกทำไมเอ็งไม่ลงไปเก็บ
ก็อยากได้แบบนี้ พุ่งใส่หาพี่เจ้าหน้าที่ท่านนี้เลยครับเออ
เคราะห์ดีมากเหตุการณ์นี้แต่จริงเนี่ยเอออันนี้อันนี้เป็นความรู้ผมก็เพิ่งเพิ่งทราบมาอย่างเป็นทางการนะฮะ
ว่าจริงแล้วการให้อาหารลิงเขาไม่ได้ห้ามแต่จะมีจุดให้อาหารลิง
หนึ่งพิกัดในแถวแถวศาลพระการเออตรงนั้นน่ะคือให้ตรงนั้นแล้วลิงมันจะได้รู้
จะได้มารวมเนื้อรวมตัวกันที่นี่หากต่างคนต่างให้ต่างคนต่างไป
เดี๋ยวลิงมันแต่ละฝูงเนี่ยแต่ละแก๊งมันจะไฟ่กันเอง
หนึ่งนะลิงมันจะไปตีกันเองกัดกันเองแล้วบางตัวมันแพ้มันวิ่งมาลงถนน
พอวิ่งลงถนนรถชนตายนะแต่จุดที่เขาให้เนี่ยต่อให้มันวิ่งไปยังไม่ถึงถนน
มันจะเป็นลานกว้างๆหรือสองหากไปให้ที่อื่นและเจ้านักท่องเที่ยวเนี่ย
เจอแบบนี้ก็อาจจะมีอันตรายเช่นเดียวกัน ไอ้ของ
ของที่พี่เขาให้ถุงแดงนี่มันอะไรนะ
ตอนแรกผมมองเป็นข้าวเกียบ จริงมันคือน้ำแดง

ไอ้นี่ไงมันเป็นแบบทำเหมือนหวานเย็นน่ะแช่ตามช่องฟี ดตามต่างจังหวัดอะเหรอ

เพราะว่าพี่ใกล้จะแซยิตแล้วไง